คุณผู้ชมครับมาดูเหตุนี้โอ้โหน่ากลัวเหมือนกัน
สุนัขพันธ์ไทยตัวใหญ่ขย่ำศีรษะเด็กหญิง
อายุแค่๑ขวบกับอีก๘เดือนเท่านั้นเอง
ขณะที่คุณยายจะพาเด็กหญิงไปตลาดนัดไปซื้อของ

คือเหมือนเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันกับเจ้าของสุนัขนั้น
เจ้าของสุนัขตัวนั้นมาฝากคุณยายซื้อของด้วย
บอกคุณยายจะไปตลาดใช่ไหมฝากซื้อของหน่อย กวักมือเรียก

แล้วก็เดินออกมาจากบ้านปรากฏว่าเจ้าสุนัขตัวใหญ่
ที่ชื่อว่าเจ้าโบ้เป็นสุนัขพันธ์ไทยเนี่ย
เดินตามเจ้าของออกมาด้วย
ในขณะที่ทุกคนไม่ทันระวังกัน
เพราะว่าคุณยายของน้องนีออนเนี่ย

บอกว่าเธอจะฝากซื้ออะไรกันยังไงบ้าง
ปรากฏว่าเจ้าโบ้กระโจนใส่น้องนีออนจนล้มลง
แล้วก็ขย่ำไปที่ศีรษะของน้องนีออนคุณ
คุณยายหันไปเห็นเลือดเต็มหัวของน้องนีออนเลย

คุณยายบอกทั้งเขาตีเขาเตะ

สุนัขเจ้าโบ้มาปล่อยหัวของน้องนีออนอีกที
ตอนที่มีสุนัขอีกสองตัววิ่งเข้ามา
โบ้จึงหยุดขย่ำน้องนีออน
จากนั้นคุณยายรีบวิ่งอุ้มน้องนีออน

พบว่าศีรษะเป็นแผลชะกันหลายแห่ง
ต้องเย็บถึงสิบห้าเข็มคุณเด็กตัวนิดเดียว

ก็นี่แหละอย่างที่บอกเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันนะครับ

ตอนแรกทางครอบครัวไม่คิดจะเรียกร้องอะไร

สุนัขกัดน้องในบ้านของเขา

ดังนั้นครอบครัวของน้องนีออน
จึงต้องการขอความเป็นธรรม

มันไม่ใช่อยู่ในพื้นที่บ้านของเขา
มันออกมานอกบ้านพร้อมกับเจ้าของ
แล้วมาขย่ำหัวของหลานสาว
ในเย็นวันเดียวกันเอง
คุณยายเองก็ไปแจ้งกับผู้สิทธิ์ข่าวว่า
ดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าของสุนัขแล้ว

อีกทั้งคุณยายเห็นด้วยความเป็นเพื่อนบ้านกันมานาน

คิดว่าคงไม่มีใครตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ
ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังแหละฮะเรื่องของสุนัขนะ

แต่กับบางทีสุนัขตัวใหญ่ก็เห็น
อาจจะคนหรือเด็กที่ตัวเล็กกว่าเนี่ย
เขาก็คิดว่าเป็นลูกน้อง
คุณเคยเข้าใจนิสัยสุนัขไหม?
ใช่เขาจะมีจ่าฝูงกับมีลูกน้อง
เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องเชื่อฟังใคร

เหมือนบางทีเจ้าของต้องทำตัวให้ใหญ่กว่า
คือตัวใหญ่กว่ากลางกว่าอย่างนี้

โดยเฉพาะสุนัขพันธุนะครับที่เขาต้องการเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ